ย้อนสักนิดหนึ่งบรรยากาศตอนคุณทักษิณเหยียบแผ่นดินไทย
ใช่ค่ะ ให้ดูเป็นนาทีประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นวันประวัติศาสตร์จริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไปไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาหน่อยนะคะ
เพราะว่าเมื่อคุณทักษิณเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยออกเดินทางจากสิงคโปร์
ผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองท่ามกลางบรรยากาศที่โอ้โหด้านหน้านี่มวลชนคนเสื้อแดง
กองเชียร์นักการเมืองที่นัดหมายมารอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจ
ทีนี้วินาทีที่รอว่าจะเห็นคุณทักษิณออกมาจากอาคารเมื่อไหร่
คือวินาทีนี้ค่ะเก้าโมงยี่สิบห้านาที
คุณทักษิณออกมาปรากฏตัวพร้อมกับลูกๆทั้งสามคนนะคะ
คุณโอ๊คคุณเอมคุณอุ้งอิ๊ง
ก็สวมสูตรสีกรมท่าเสื้อเชิดสีขาวเน็กไทท์สีแดงเนี่ยนะคะ
ก็มา เอ่อ ถวายบังคมที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ใน ในหลวงรัชกาลที่สิบ
อยากให้คุณผู้ชมดูวินาทีประวัติศาสตร์นี้ค่ะ
เปิดแล้วนะคะ แล้วนะคะ อ่าเป็นภาพของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะของทาง ฝ่ายความมั่นคงนะคะออกมานะคะ อ่านี่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะพี่หลบหลบเสานิดนึงค่ะพี่คะขอเสานิดนึงขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ลบลบ

พี่คะ พี่คะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจังหวะนาทีประวัติศาสตร์นะคะ

หน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่สิบและพระราชินีนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมภาพประวัติศาสตร์ที่เห็นเนี่ยคือนี่เลย
ต้องบอกก่อนนะคะถ้าหน้าจอคุณผู้ชมดูอยู่เฟรมซ้ายเนี่ย
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเก้าโมงยี่สิบห้า
ขวามือนี่คือภาพสดของขบวนคุณทักษิณ
ที่กำลังจะเคลื่อนไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ดูภาพตอนทางด้านซ้ายมือค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยมีการไหว้แล้วก็ยิ้มให้กับมวลชนคนเสื้อแดงที่มารอต้อนรับ
แล้วเห็นไหมคะทั้งคุณแพทองทานคุณพินทองทาคุณพานทองแท้
ก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อ
แล้วก็มีเสียงตะโกนนะคะบอกรักรักคุณทักษิณรักท่านนายกฟังบรรยากาศตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ช่องนะครับคุณพ่อ
คุณทักษิณคะทักทายคนไทยค่ะ ทักทายกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่มีการไหว้แล้วก็โบกมือทักทายท่ามกลางเสียงต้อนรับเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีที่คุณทักษิณกลับมาเหยียบผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็ได้มาทางปีกซ้ายไปจับมือกับแกนนำของสสเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนแรกเรายังมองไม่เห็นนะว่าเอ๊ะมีใครบ้าง แต่อันนี้เป็นภาพอีกมุมกล้องหนึ่งอะนะคะ ที่มาจับมือเนี่ยก็ตรงนั้นมีคุณประเสริฐจันทรรวงทอง มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คุณเกรียงกันตินันเดินทางมารอรับคุณทักษิณนะคะ
ต้องไม่ลืมคุณภูมิธรรมนะคุณ ภูมิธรรมเนี่ยจับมือนาน แล้วจับมือแบบในลักษณะที่ตื่นเต้นยินดีซึ่งคุณ ภูมิธรรมบอกว่าสัมผัสได้เลยว่าท่านตื่นเต้น ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพการจับมือเนี่ยใช่ไหมฮะ ที่ไปที่ที่ที่ไปจับมือกันเนี่ยจับมือกับคุณภูมิธรรม ก่อนเพื่อน ครับ ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ คุณภูมิธรรมเวชยชัย
มีช็อตหนึ่งที่คนคิดว่าจะได้เห็นและช่างภาพเขาก็จ้องกันอยู่ ครับ
คือช็อตที่เกิดขึ้นในปี ห้าหนึ่ง ที่กลับมาจากสุวรรณภูมิแล้วทรุดลงจูบดิน ครับ อ่า
ปีปีนี้ไม่มีช็อตนั้น คล้ายๆซ้ำละซ้ำไม่มี
ก็มี ช็อตที่กราบและถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีแทน ใช่
ทีนี้ค่ะมันก็จะมีภาพค่ะเดี๋ยวจะพาทั้งอาจารย์สุภาพอาจารย์ปริญญาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่า
คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยลูกสาวผู้ที่รอคอยแล้วบอกว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด
เป็นภาพคุณทักษิณเนี่ยถ่ายคู่กับหลาน อะ ลองดูกันหน่อยค่ะ
แล้วก็มีภาพครอบครัวแบบโอ้โหมาครบมาพร้อมเลย ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพรวมครอบครัวนะคะ ค่ะ